แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ยังตามติดทิ้งไม่ได้นะครับโควิด สิบเก้า
เมื่อวานนี้นะฮะตัวเลขคือมันเยอะแหละ

เพราะว่าเป็นการตรวจเชิงลุกครับในสมุทรสาคร
ที่พบถึง เก้าร้อยสิบสี่ ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับยังคงอยู่ที่เจ็ดสิบห้าราย
แต่ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ
วันเกิดคือพุ่งเป้าไปที่ดีเจมะตูม คือตอนแรกเนี่ย ใช่ค่ะ
สิบเก้ารายใช่ไหมครับตอนต้นก็ยังไม่ spreader สักเท่าไหร่
แต่ตอนนี้โอ้โห ไม่รู้เขาจะเป็นซุปเปอร์ ยี่สิบสี่ราย
ในอนาคตหรือเปล่า นั่นน่ะสิ ยี่สิบสี่รายนี้ชายยี่สิบสาม
หญิงหนึ่งคนแล้วใช้คำว่าติดเชื้อแบบเงียบ
เพราะไปกักตัวอยู่บ้านต้องเรียกมาตรวจถึงจะเจอ
กวักมือเรียกมาค่ะคือไม่ได้มีการมารายงานตัวกับสาธารณสุขเองนะ
ว่าผมหรือดิฉันเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดต้องไปตามตัวมาเนี่ย
เป็นประเด็นที่เอาจริงชาวเน็ตเขาค่อนข้างประนามนะ
แล้วเขาตั้งคำถามเลยว่าคือเจ้าหน้าที่สองมาตรฐานหรือเปล่า
ที่ดารานะโอ้โหคุณบอกว่าน่าเห็นใจติดโควิด
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาวบ้านไปติดโควิดมาแล้วก็ซุ่มตัวเงียบแบบนี้นะ
ประนามแล้วนะไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ทวิตเตอร์ขึ้นเทรนดอันดับหนึ่งเลย เออ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปเป็นประเด็นไป
ไปดูภาพรวมของสถานการณ์โควิดสิบเก้าก่อนนายแพทย์เสวดสรรนะฮะ
ชเวดสรรขอไปครับนามวาดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรค
แล้วก็ภัยสุขภาพกรมควบคุมโรคแถลงว่ากรณีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ในกลุ่มของดีเจมะตูมนะครับตรวจพบเพิ่มอีกห้าราย
รวมเป็นขณะนี้ ยี่สิบสี่ รายแล้ว ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้ออย่างเงียบๆ
อย่างที่น้องก๊อฟน้องปุ้ยบอกไปเพราะว่าเมื่อติดตามตัวมาตรวจ
ถึงจะพบว่าติดเชื้อ แบ่งเป็นผู้ชาย ยี่สิบสาม รายครับ ค่ะ
แล้วก็หญิงหนึ่งรายร้อยละแปดสิบมีอาการเด่นชัดคือไอมีไข้แล้วก็เจ็บคอครับ
ขณะเดียวกันก็มีดราม่าจากโพสต์ของเพื่อนดีเจมะตูม ที่พิมพ์ข้อความร่ายยาวตอบกลับนะ
เขาบอกตอบกลับคนที่เข้ามาด่าดีเจมะตูมอย่างเสียหายหาย
จัดปาร์ตี้วันเกิดจนทำให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันถึง ยี่สิบสี่ รายแล้วในขณะนี้
โดยข้อความนั้นพิมพ์เอาไว้ว่า ดาราเขาไม่นอนกระดิกเท้านะคะ
ในวงเล็บผมจะอ่านไปเลยนะเขาออกกองถ่ายละครกันทีเป็นเดือนเป็นปี
ตื่นตีสี่เสร็จงานเที่ยงคืนตีหนึ่งส่วนมึงใช้ชีวิตเสือกด่าวิจารณ์
ด่าวิจารณ์คน พวกมึงไม่รวยหรอก แล้วถ้าเกิดมาหน้าเพลียเป็นดาราไม่ได้
มึงก็ควรเรียนเก่งขยันแล้วก็ปิดท้ายการมาด่าคนอื่นมันไม่ทำให้พวกมึงสูงขึ้นนะคะ
จบแยก โอ้โหอันนี้แหละฮะทำให้ดราม่าบังเกิด
มันจะจบมันจะแยกไหมล่ะจากข้อความ นี้ก๊อฟ คนคน ถล่ม มันไม่จบหรอกมันกลายเป็นระเบิดลูกใหม่
คนตามหาคนที่เนี่ยโพสต์อันนี้ในสตอรี่อินสตาแกรมกันยกใหญ่ว่าเป็นใคร
ทำไมต้องมาโพสต์แบบนี้ นะฮะ หาเจอ ค่ะ พี่ว่าเดี๋ยวชาวเน็ตหาเจอไหม
หลังจากกระแสข่าวดีเจมะตูมในโลกออนไลน์
ตีกลับเลยครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์โต้แย้งมากมายเช่น
เขาปาร์ตี้วันเกิดเขาผิดพรกฉุกเฉินไหมคะเป็นคำถามหรือจะเป็นที่เขียน
นี่ใช้แต่ละคำไม่เรียกว่าด่าเลยเนอะนะฮะเป็นใครถึงเอาบรรทัศน์ของใครก็ไม่รู้
ไปเทียบกับคนอื่น ขณะที่อีกหนึ่งกระแสคือดีเจมะตูมปิดบังไทม์ไลน์การสัมผัสคน
คือมันมีกระแสข่าวบอกว่าดีเจมะตูมเนี่ยนะจ้างในแบบสี่คนมาร่วมงานปาร์ตี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ดีเจมะตูมออกมาปฏิเสธแล้วแต่ในโลกออนไลน์ยังคงกระพือข่าวนี้
ทำให้นายแบบแต่ละคนที่ถูกพาดพิงนะต้องออกมาชี้แจงกันเป็นรายคนเลย
ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดดีเจมะตูม
เมื่อวันที่เก้ามกราคมอย่างแน่นอนอยากให้ชาวเน็ตหยุดแชร์ข่าว
และจะดำเนินคดีกับเพจที่เผยแพร่ข้อมูลผิดและภาพที่ถูกส่งต่อในโลกออนไลน์
เป็นงานหนึ่งนะฮะที่ดีเจมะตูมเนี่ยเป็นพิธีกรไม่ใช่งานวันเกิดดีเจมะตูมแน่นอน
ซึ่งจริงแล้วภาพนั้นเป็นภาพเก่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกสาม
แต่คนก็ไปเชื่อมโยงว่ามันเป็นเหตุการณ์วันเกิดของมะตูมหรือเปล่า
ก็เห็นหน้าค่าตาไปแล้วว่ามีอาร์มมีเฟรมมีอะไรบอยเนี่ย
เขาก็ออกมาปฏิเสธว่าเขาก็ไม่ได้ไป
แต่ละคนเนี่ยก็เนี่ยพันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป
แต่ว่าคนก็ยังขุดคุยอยู่นะฮะในทวิตเตอร์
ส่วนอีกหนึ่งดราม่าร้อนคือก่อนหน้านี้เนี่ย
มันมีข้อมูลจากสาธารณสุขบอกว่า

มีดารานักแสดงผู้ชายคนหนึ่งไปร่วมงานแล้วติดเชื้อมาจากมะตูมหรือเปล่า นะ อืม
แต่ทำไมหลังมาเนี่ยนะไม่ปรากฏไทม์ไลน์ของนักแสดงผู้ชายคนนี้เลยล่ะ
ชาวเน็ตก็ตามหาว่าเอ๊ะเป็นใครกันแน่
หลายคนพุ่งเป้าเอ๊ะเยลลี่หลากสีมันคือปีโป้หรือเปล่า
ก็ปรากฏว่าไปตรงกันกับพระเอกวัยรุ่น
ที่เคยแสดงซีรีส์ฮอร์โมนชื่อว่าปีโป้นัชพันธ์
เพราะว่ามันเคยมีภาพของปีโป้ไปเที่ยวภูเก็ต
ที่เดียวกันกับที่คุณมะตูมไปแล้วก็ไปถ่ายรูปลง
อยู่บนเรือยอดต่างนานากับเพื่อนดารา
คุณปิโป้คือคนข้างนะนี่คนนี้คนนี้นะฮะ
ล่าสุดผู้ดูแลปีโป้บอกว่า
ปีโป้ไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า
นี่ภาพนี้ถามว่าไปภูเก็ตจริงไหมไป
นะฮะหลังจากทริปนั้นก็ไปตรวจโควิด
กักตัวอยู่บ้านครบสิบสี่วันก่อนจะออกมาทำงาน
ยืนยันไม่ได้ไปปาร์ตี้วันเกิดกับดีเจมะตูม

แต่ภาพมันก็เชื่อมโยงเพราะว่าไปอยู่ทะเลไปอยู่ภูเก็ตด้วยกันนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็พยายามติดต่อไปหาดีเจมะตูม
แต่ไม่รับสายไม่ตอบไลน์นะฮะ
คนใกล้ชิดของมะตูมเองก็บอกว่าตอนนี้มะตูมเครียดมาก
ครั้งสุดท้ายเนี่ยมะตูมเนี่ยมีการคุยกับคุณมดดำคชาภา
คือคุณมดดำเขาไปออกรายการรายการหนึ่งของเขา

ตูมเครียดในการส่งคลิปเสียงมาให้ด้วย
ร้องไห้ร้องห่มบอกว่าไม่ไหวแล้วขอปิดมือถือก่อนนะ
เดี๋ยวให้ผู้จัดการช่วยเคลียร์ก่อนนะอะไรแบบนี้

ซึ่งคุณมะตูมบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลย
ขณะที่คุณมดดำเองก็พยายามติดต่อไปที่คุณมะตูมในรายการข่าวใส่ไข่เหมือนกัน
บอกว่าไม่มีดาราไปร่วมปาร์ตี้วันเกิด
แต่ในงานมีคนคนหนึ่งชื่อปีโป้ติดโควิด๑๙
ซึ่งย้ำว่าคนละคนกันนะฮะ
ตอนนี้มะตูมเครียดแล้วไข้ขึ้นถึงสี่สิบองศาแล้วขอปิดมือถือไม่อยากตอบเลย
มะตูมบอกว่าคนโทรไปหาเยอะมาก
คือเครียดมากไม่อยากดูข่าวไม่อยากติดต่อใคร

ทีนี้ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเอง

เรียกเขาใช้ว่าขอความร่วมมืองดการจัดงานปาร์ตี้สังสรรค์
ขึ้นอยู่กับใครว่าจะร่วมมือหรือไม่
ถ้าบังคับก็เดี๋ยวว่าหาว่าบังคับอีก
แต่พยายามขอความร่วมมือและทิ้งท้ายว่าถ้าไม่ได้
สุดท้ายคือขอให้สังคมประนามแล้วกัน
แต่ว่าคุณอนุทินจริงเหรอที่บอกว่ากฎหมายไม่ระบุไว้

ชาวบ้านคุณก็จับเขาแล้วถ้าเกิดว่าคุณอนุทิน
อ่านพรบโรคติดต่อในหมวดที่หก
เรื่องของการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อนะคะ
ท่านไปดูเลยในมาตราสามสิบสี่ข้อกำหนดข้อที่หกเนี่ย
ระบุชัดเจนบอกว่าห้ามผู้ใดกระทำการหรือดำเนินการใด
ซึ่งอาจก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
ซึ่งอาจเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตราย
โรคระบาดแพร่ออกไป
คนถามว่าแล้วภาพนี้มันเข้าข่ายในข้อนั้นไหม
แล้วพรกรฉุกเฉินก็กำหนดชัดเจนนะคะ
ตามพรกฉุกเฉินในการออกคำสั่ง
ทั้งหมดแปดข้อถ้าที่ฉันจำไม่ผิดนะคะ
สักประมาณข้อที่สามกำหนดชัดเจนเลยบอกว่า
ห้ามจัดกิจกรรมชุมนุม

นี่คือตามตัวกฎหมายเลยเนี่ย

คือประเด็นเนี่ยไม่ได้โจมตีคุณมะตูมไม่ได้จะไปต่อว่า
แต่ว่าคือคุณอนุทินซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของกระทรวงสาธารณสุข

มันเป็นการวางบรรทัศน์แบบใหม่ให้กับสังคมหรือเปล่านะคะ

คือมันเป็นการเลี่ยงบาลีครับคุณผู้ชมครับ
นั่งกินที่ร้านไม่ได้ใช่ไหมนั่งกินที่ผับไม่ได้ใช่ไหม
ฉันเปิดโรงแรมฉะนั้นโรงแรมรีสอร์ทที่พัก

ถ้าคุณเห็นว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ย
มีลักษณะการมาจัดกิจกรรมเปิดห้องแบบจัดเลี้ยงกัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นในห้องพักก็ตามเนี่ย
ท่านต้องแจ้งแล้วเพราะอันนี้มันผิดพรกรฉุกเฉิน

ซึ่งในพรบโรคติดต่อเนี่ยมันมีแต่ละหมวดอยู่ใช่ไหมคะ
กำหนดบทลงโทษชัดเจนมาก
คือเราไม่ได้โจมตีคุณมะตูมหรือว่ากลุ่มดาราที่ไปร่วมงาน
ว่าติดโควิดสิบเก้าแต่จะให้มองว่า
ประชาชนทุกคนที่หาเช้ากินค่ำ
เขาพยายามแทบตายในการป้องกันโรคนี้
อยู่บ้านแล้วก็ทำตามมาตรการของรัฐ

แต่ว่าก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่คุณละเมิดหรือเปล่า
เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายก็ต้องเท่าเทียมด้วยนะคะ